มีพนักงานร้านขายโทรศัพท์มือถือค่ะที่หนองบัวลำพูเขาบอกว่าทนไม่ไหวจริงๆต้องถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ต้องโพสต์ลง เฟซบุ๊ก แล้วเขาบอกเลยว่าที่โพสต์ไปเนี่ยไม่ได้ว่าโพสต์เอามันแล้วก็จะ ให้คนที่เห็นคลิปเข้าไปด่าเข้าไปต่อว่าอะไรนะแต่ที่โพสต์เพราะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อยค่ะ เอืม นี่ยค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะให้ดูภาพก่อน พ่อลูกค่ะเขาไปซื้อโทรศัพท์มือถือแต่มี อืม
ที่ร้านเลยบอกไม่มีหรอกโทรศัพท์มือถือราคาสามร้อยอะ ใช่ลูกไม่พอใจถีบพ่อแบบเนี้ย ถีบต่อหน้าพนักงานขายโทรศัพท์มือถือนะ แล้วเดินไปนะ แล้วด่าพ่อด้วยนะขออภัยนะคะคุณผู้ชมแต่อยากจะให้เห็นว่าคือลูกเขาด่าแรงอะว่าแบบด่าพ่อว่าบักควาย อย่างเงี้ย เหมือนพ่อยืนคุยอยู่ใช่ไหม โอ้ อ่าครับอืม คือได้ยินพ่อคุยกับ คนขายโทรศัพท์มือถือแล้ว พ่อไม่มีตังค์ ใช่พ่อมีแค่สาม
ลูกอยากได้ไงทางร้านก็บอกมันผ่อนไม่ได้แล้วมือถือราคาสามร้อยมันไม่มี ก็เลยเนี่ยถีบพ่อด่าพ่อแบบนี้เลยอะ เราให้คุณกิติศักดิ์วีระชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ให้อะค่ะก็ไปที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ก็ ภาพจากกล้องวงอืม จรปิดอะเป็นภาพที่เห็นว่าลูกชายไปถีบพ่อนะก็เป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือพนักงานร้านเป็นคนโพสต์คุณกิติศักดิ์ก็เลยไปคุย

งานสองคนนี้บอกว่าเธอตกใจมาก แล้วก็เห็นจังหวะที่ว่าลูกชายที่ทำร้ายพ่อนะหยิบก้อนหินมาด้วยนะคะ จะมาทุ่มใส่ร้านเขานะคะ อืม ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่พนักงานก็วิ่งไล่อะค่ะแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาจับ
พนักงานร้านบอกว่าตกใจจริงก็เลยถามพ่อว่าพ่อมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมลูกชายพ่อเป็นแบบนี้พ่อบอกว่าลูกชายเป็นคนสติไม่ดี
แล้วพ่อก็ถูกลูกชายทำร้ายบ่อยมาก เลยฮะ
เวลาที่ไม่ได้อะไรดั่งใจอะทำร้ายพ่อตลอด อืม
แล้วเหตุการณ์นี้ก็คือลูกชายบังคับให้พ่อซื้อมือถือให้
แต่เขาก็อยู่กันสองพ่อลูกอะค่ะแล้วพ่อก็บอกว่าต่อให้โดนลูกทำร้ายร่างกาย
ก็อยู่กับลูกนี่แหละเพราะว่ารักลูกมากอยากจะดูแล
พ่อเองก็รับจ้างทำงานไปวันวันไม่มีสตางค์จริงจริงครับ
พนักงานที่ร้านเขาบอกถึงขั้นว่าฟังแบบนี้แล้วสงสารมากให้สตังค์คุณพ่อไปด้วยนะคะ
อืมส่วนมือถือเนี่ยจริงจริงแล้วเท่าแก่ของร้านอะ
จะให้มือถือด้วยนะแต่เท่าแก่เข้ามานึกอีกทีว่า
ให้ไป ลูกชายเขาก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดีเพราะว่าเป็นคนสติไม่สมประกอบ อืม
ให้ไปลูกชายก็ยังทำร้ายร่างกายพ่ออยู่ดีเวลาที่ไม่ได้ดั่งใจ
อืมให้ไปเนี่ยมันไม่ใช่ทางแก้ปัญหา อ่าถูกต้องนะ
ใช่ไหมใช่ไหมอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือมากกว่า
แล้วก็ที่โพสต์เนี่ยไม่ใช่จะให้คนไปรุมด่าลูกชายพ่อเขานะ
แต่อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเห็นแล้วก็เข้ามาช่วยค่ะ
ด่าพ่อนะไอ้ควายอย่าตามกูมานะประมาณ

เห็นเราอย่างนั้นก็คือตกใจอะพี่แล้วก็ร้องใช่ตะโกนแบบบอกว่า
อย่าทำอย่าทำใช่แล้วเขาก็เลยวิ่งวิ่งไปวิ่งออกไปแล้ว

ไม่ใช่จะดึกมาจะโยนมาใช่เราใช่พวกผู้ชายก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งไล่เออก็เลยก็เลยน้องอะจะโยนก้อนหินเข้ามาแต่
ตอนนี้เราเอาตานั่งตรงนี้แล้วตอนที่กระโดดถีบเสร็จนะเอาตานั่งแล้วก็ให้ตาใจเย็นหาอะไรให้แกกิน เราเห็นแบบนี้แล้วเราก็มีพ่อมีแม่ เรามีความคิดเห็นยังไงครับผม ใช่ค่ะ รับไม่ได้ หนูรับไม่ได้
พาลูกแกไปรักษาเพราะหนูถาม ตาแกอยู่ตาแกบอกว่าอยากให้มีคนพาลูกไปรักษาแบบต่อเนื่องอยู่อยากเหมือนเอาไปอยู่โรงพยาบาลสักสองสามเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ
สงสารน้องด้วย สงสารตาด้วย
อืม คุณกิติศักดิ์นักข่าวของเรา
ก็เลยไปตามหาสองพ่อลูกคู่นี้ค่ะ ไปที่หมู่บ้าน ครับ
นนม่วงนะคะก็ไปเจอนะคะก็คุณพ่อเนี่ย
ชื่อว่าในแหล่สังสิมมาอายุหกสิบหกแล้ว อืม
ลูกชายชื่อในโอ๊ะค่ะอายุยี่สิบแปด
ก็เป็นคนที่สติไม่สมประกอบจริงจริงเนี่ย ครับ
ตัวในแหล่คุณพ่อเนี่ยนะคะบอกว่าลูกชายเป็นลมชักบ้าหมู
ตอนเด็กเป็นก็เลยมีอาการแบบนี้มาตลอดเลยตั้งแต่เด็ก
ต้องกินยาทุกวันต้องพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลทุกสามเดือน
อืมลูกชายทำร้ายร่างกายพ่อตลอดเวลาที่อยากได้ของ
แล้วก็ไม่ได้อย่างใจอะ พ่อบอกว่าสิ่งที่ทำได้ก็แค่คอยหลบ
ครับ ถ้าหลบไม่ทันก็เจ็บตัวไป โอ้โห
ส่วนเรื่องมือถือลูกชายบังคับให้พ่อซื้อเพราะว่าอยากได้
แต่พ่อบอกไม่มีเงินจริงก็เลยถูกลูกชายทำร้าย
แต่พ่อบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็รักลูกอะ อืม
ทำไมน้องเขาถึงอยากได้โทรศัพท์จ๊ะ
มันที่ว่าไปน้องบัวอย่างที่เขากับนักเรียนเขาก็นั่งอยู่น้ำกัน
แม่นบ่เขาก็เลยบีบให้เบิ้งรูดรูดรูดรูดนั่นรูดนี่
ก็เลยมาก็เลยอยากได้นะ อยากได้หรือไม่เอาพรนะ
มื้อนั้นพ่อกับบ่มีเงินนี่มีเงินที่ห้าร้อยนี่ละ
แต่ว่าบัดนี้มันบ่เข้าใจผมอะนะเว้าฟังว่าบอกว่าบ่มีแล้วก็
เขาก็บ่เข้าใจ เขาก็มาโวยวายอีกนะ
อยากได้ยังมันก็ให้ได้ยังใจมันน่ะนะ
คันบ่ได้ยังใจมันมันก็ทำลายรวดจังสินะ

มันก็แบบสมองมันปั่นป่วน มันก็ นี่อยู่ก็รู้จักว่ามัน บ่พอดีโยนนะ

พ่อทำยังไงเวลาน้องเขาจะทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายพ่อนะ
ให้ว่าลบหลีกเอาขั้นซ้ำใดซ้ำหนึ่งนั่น

เอากับโมโหอยู่ใจให้อยู่เหรอฮะลังเทีย

มันก็ฮักฮักทั้งฮักนี่ฮักอยู่ดอกฮักลูกหั่นแต่ว่าเฮาบ่มีมันจน
นี่แหละฮะก็คุณกิติศักดิ์ก็เลยลองคุยกับโอ๊ะหน่อยนะครับ
ถามว่าเอ๊ะถีบพ่อทำไมโอ้ก็บอกว่าก็อยากได้โทรศัพท์
จะได้เอามาถือเอาไว้ อืม แต่พ่อไม่ได้ซื้อให้
คุณกิติศักดิ์ก็บอกว่าเออเรื่องที่โอ๊ตทำเนี่ยมันไม่สมควรนะ
บอกให้โอ๊ตสัญญาว่าตอนนี้จากนี้ไปเวลาอยากได้อะไรเนี่ย
ถ้าพ่อหาให้ไม่ได้ก็อย่าไปทำร้ายพ่อนะ โอ้เขาก็สัญญานะครับ ค่ะ
เราถามเขาว่ารักพ่อไหมเขาบอกว่าเขารักพ่อนะฮะ
เราถึงจะต้องบังคับแบบ เพราะมันเดือดหันใจไหม มันใจห้อนไหม แล้วรู้ไหมว่าการกระทำแบบเนี้ยมัน มันไม่ดีไม่สมควรนะครับผม มันบ่ได้มันก็บ่เป็นแต่อยู่มัน
คือคน จิฮอด มันบาปนะมันบาปนั้นโอ้มันบาปนะ รู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมว่ามันบาปนะ เราเป็นลูกเราเราเป็นลูกนะถึงเราไม่ทำแบบนี้กับพ่อกับแม่นะ
สงสารพ่อไหมสงสารพ่อไหมครับ

ทำได้ไหม จะไม่ทำร้ายพ่ออีกทำได้ไหมครับ

สัญญาสัญญาหน่อยสัญญาหน่อยสัญญาหน่อยอ่าสัญญาสัญญาแล้วนะสัญญากับพี่นะ เราจะไม่ทำทำร้ายร่างกายพ่อนะ
รบกวนอย่าเอวพอว่า
เวลาเราอยากได้อะไรเราจะทำไงครับผม

แต่พ่อเราอะเขาก็ไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นเราจะทำเราแบบไม่อยากได้ได้ไหม
อะไรนะ

โอ้ดีมากเลยเนี่ยดีมากเลยครับน้องโอ๊ค อ่า
ไม่มีเงินก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะโอ้จะได้เข้าใจใหม่เนี่ย
คุณกิติศักดิ์บอกเออกอดพ่อหน่อยได้ไหม

ก็เป็นเด็กมาจนเป็นนุ่มอาจจะไม่ค่อยได้กอดพ่อก็เลยเขิน

ทีแรกติก็จะซื้อโทรศัพท์ให้โอ๊ะ

ตีก็น่ารักนะให้โอสัญญาจะไม่ทำร้ายพ่อเนี่ย

ก็หวังว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือหน่อยนะครับ
เผื่อที่โอ๊ตจะได้ไปได้รับการดูแล
จะได้ย้อนกลับมาดูแลพ่อบ้างพ่อก็อายุเยอะแล้วนะครับ